ความรักความรักเจ้าขาอยู่อยู่ก็มาไม่ทันตั้งตัว
แหมพอเข้าเดือนใหม่ก็จัดไปสิบงานแต่ง
เป๋าบางแน่นแน่นไม้ยมกไม้ยมกไม้
ถามดวงรู้ถามโชครู้เพราะฉันคือ
สิริมงคลรวบตึงดึงดาวมาเล่าสู่กันฟัง
ห้าราศีความรักหวานน้ำตาลเรียกหมามี
เดือนพฤศจิกายน รักหลิ ชอบหลิ คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ให้หลิด้วยนะจ๊ะ
อันดับห้าราศีพิจิกฉลองเดือนเกิดคนโสดมีเฮ
หากชาวพิจิกแอบซุ่มกุ๊กกิ๊กดุ๊กดิ๊กจุ๊กจิ๊กกะดุ๊กกะดิ๊ก
นี่มันภาษาอะไร ถ้ารู้สึกดีๆกับคนที่กำลังคุยกัน
ช่วงนี้จะมีจังหวะเปิดตัวหวานใจให้ชาวเน็ตได้อิจฉาเล่น
หากจะเริ่มรักครั้งใหม่แบบจริงจังหลีบอกเลยว่าลุยเลยไม่ต้องรอ
เพราะถ้าพลาดโอกาสนี้ไปต้องรออีกเป็นปีกว่าจะกลับมามีสัญญาณดีอีกครั้งนะจ๊ะ
อันดับสี่ราศีกรกฎเบบี้ชักชักชักชักชักชักชักโบรองไม่เหมือนเบย
สำหรับชาวกรกฎที่วางแผนมีทายาทมาตั้งแต่ต้นปี
คราวนี้ไม่ผิดหวัง เพราะจะมีโอกาสได้ลุ้นเป็นคุณพ่อคุณแม่มือใหม่
ได้มีเวลาใส่ใจกันและกันมากขึ้น
หลีแนะนำให้แบ่งเวลาพักผ่อนทานอาหารที่มีประโยชน์
ออกกำลังกายฟิตปึงปังรับรองน้องมาแน่นอน
จุดพลุสิรออะไรอันดับสามราศีกันคนรู้ใจคนใหม่
กำลังจะเข้ามาจากคนใกล้ตัวหรือเพื่อนที่จะแนะนำให้รู้จัก
ชาวกันจะไม่ได้แค่เจอกับคนดี
แต่เจอกับคนนิสัยดีที่หลีชอบ

ก็นิสัยรวยรวยรวยรวยไงอิอิจะมาเป็นแบบพ่อบุญทุ่ม
ทุ่มแบบเต็มเหนียวไม่ต้องกัก
เอาเป็นว่าถ้าเพียงเขาแล้วก็พระเด็จศึก
รู้ไปอย่าให้หลุดไม่อย่างนั้นจะใส่เจีย

อันดับสองราศีสิงห์
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร
หลีจะต้องมีใจหรือเปล่า
แหมหลีไม่ต้องมีใจก็ได้
แต่ชาวสิงห์ถ้ามีใจให้

คุยระหว่างกันและกันให้มาก
เพราะการพบรักครั้งใหม่ครั้งนี้
จะมีแต่นำพาสิ่งดีเข้ามาให้

ก็จะเข้าใจกันและกันมากขึ้น

เพราะแห้งเหี่ยวกับความรักมานาน

ไม่ต้องใช้โฉนดบ้านที่ดินทรัพย์สินไปซื้อความรัก
จะมีคนจริงใจมอบรักครั้งใหม่ให้ได้ลุ้นแบบปังเปรี้ยง
จะมีคนมีตำแหน่งทางสังคมดี
มีโพเดียมอุ้ยอันหลังหลีล้อเล่น
มีตำแหน่งหน้าที่การงานดี
เข้ามาแจกขนมจีบให้อัวฟัง

เช็คดวงกันอีกทีกับห้าราศีความรักหวาน
น้ำตาลเรียกหมามี เดือนพฤศจิกายน
ทุกวันนี้หลีอยากอยู่กับคาน
คานทองน่ะหรอ เปล่า
อยากอยู่กับคานนุนนุนก็อยากอยู่กับคุณนานนานใหม่
ฮิวเฮอมันช่างจางซะเหลือเกิน